ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีสิงศ์ความรักจะได้คนถูกใจในแวดวงการงาน
แต่คบเป็นเพื่อนไว้ก่อนเพื่อนต่างเพศที่เป็นม่าย
จะทำให้ประสบความสำเร็จตามคาดหวัง สุขภาพจะเจ็บไข้ได้ป่วยแบบปัจจุบันทันด่วน
มีปัญหากระดูกสันหลังซี่โครงปวดหลังปวดไหล่มีอุบัติเหตุหกล้ม
หัวเข่าเจ็บข้อศอกถลอกเป็นแผล การเงินมีเกณฑ์ดีพอใช้
ได้รับผลประโยชน์ไม่ขาดทั้งจากการงานค่าตอบแทนค่าแรง
ได้ของกำนันมีค่ามีราคาได้สิทธิ์หรือโอกาสพิเศษที่มีผลประโยชน์ระยะยาว
การงานจะได้งานเกี่ยวกับหน่วยงานราชการองค์กรของรัฐผู้ใหญ่ผู้ทรงคุณวุฒิ
ช่วยเหลือเกื้อกูล งานเกี่ยวกับศิลปกรรม โบราณคดี เงินตราต่างประเทศจะดี
ดูดวงแบบรายปักษ์กับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์ อ่านดวงฉบับเต็มๆได้ในไทยรัฐออนไลน์